เมื่อหนุ่มแว่นสายตาสั้นอยากแบ่งปันความรักให้ใครสักคน
รายการมาลัยเสียงรักจึงรีบหาคนคนนั้นให้ทันที
คุณยอดนักธุรกิจหนุ่มวัย สามสิบสาม ปี
หนุ่มแว่นหน้าตี๋ที่รักเสียงดนตรีและความเร็ว
คุณวีนัส พนักงานออฟฟิศวัย ยี่สิบสาม ปี
สาวตัวเล็กหน้าตาดี ผู้ที่ชื่นชอบกีฬาผาดโผน
และอยากจะกระโจนออกจากความโสด
คุณปุ๊บปั๊บ นักศึกษาสาววัย ยี่สิบ ปี
สาวสวยหุ่นดีที่มีเสียงดนตรีในหัวใจ
และเฝ้ารอใครสักคนที่จะมาเข้าใจกัน

แล้วสาวคนไหนจะได้ความรักของหนุ่มแว่นไปครอง
เที่ยงตรงเสาร์นี้รู้กันในรายการ
มาลัยเสียงรักทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอ